คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้รู้สึกปวดใจแทนคุณแม่ท่านนี้เลยนะคะ
ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ลูกชายกับแม่เขาทะเลาะกันคุณผู้ชม

ลูกชายจู่เอื้อมมือไปตบหน้าแม่อย่างแรง

เล่เรานอนอยู่เจ๊เจ๊เล่ตานี่เออเราไปไหนได้เออ เจ๊ยงมีนใหม่เต้
เหลือเนื้อแม่เอ้ยแต่แกตา

มึงตายลงเลยแต่มึงได้ขึ้นวันเตียนนั้น ปิดตาปิดตาก็ปือแม่เอ้ยแม่ อืมกลัวเลยกู
ไปปล้ำก็ตา ไป
ตามเขาก็โอนตังก็ตำเหลืองนู่กัน
พันแปด สี่ร้อย

คือพยายามเข้ามาถามคุณแม่ตัวเองว่าตัวเองผิดอะไร
ทีนี้น่าจะมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนี่แหละค่ะ
พยายามถามแม่ก็แบบเออลองดูสิ
เอามีดมาแทงดูสิเดี๋ยวก็ได้ขึ้นสวรรค์หรอก

ประชดอะประชดอะนี่ค่ะไม่พอใจ
ไม่ได้คำตอบว่าตัวเองทำผิดอะไรนะคะ
ตบแม่แบบนั้นเลยค่ะ
นำมาโพสต์ไว้แล้วก็ขึ้นข้อความบอกว่า
ไม่สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวทุกกรณี

ตบแรงมากแล้วก็ปักหมุดให้ด้วยนะคะ
พิกัดบ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่ที่หกตำบล
เขาขาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ล่าสุดเรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วนะคะ
รองผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณผู้ชมพันธ์ตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทองนะครับ
ท่านบอกว่าได้สั่งการให้ผู้กำกับสพทุ่งสงศ์เนี่ย
พร้อมกับชุดสืบลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังดังกล่าวแล้ว

เมตรแล้วก่อนที่จะตบตบหน้าแม่
ตำรวจบอกว่าน่าจะเสพยาบ้าด้วย นะคะ